เอาล่ะคุณอาริยากับดิฉันดูข่าวนี้ต้องร้อนร้อนหนาวหนาวบ้างแล้วล่ะค่ะ ค่ะ
มีนักข่าวพลเมืองคนนึงเป็นนักข่าวพลเมืองเมืองทิพย์ น้องบาสเมืองทิพย์นะคะ
หนาวคุณผู้ชมลองไปดูก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันน้องบาสรายงานจากช่อง หกสิบเก้า ค่ะ
ตอนนี้นะครับสถานการณ์น้ำท่วมจากวัดนอกน้ำขึ้นอย่างรวดเร็ว
และดิฉันหวังว่าน้ำคงจะเข้าบ้านทุกคนในไม่ช้าค่ะ
หลังจากที่ฉันได้บักสไครต์ไปสองชั่วโมงก่อนหน้านี้
อยากให้ทุกคนดูสถานการณ์น้ำค่ะทุกคนคะ
ตอนนี้เต็มคลองแล้วค่ะ ไม่มีที่ไปแล้วค่ะ
และดิฉันอยากให้ทุกคนเตรียมเรือและเตรียมใจไว้เลยนะคะ
ว่าวันนี้และพรุ่งนี้และวันต่อต่อไป
เราคงได้ขนของและทุกคนคงจะได้เล่นน้ำท่วมอย่างแน่นอน

เขาบอกว่าเอาง่ายนะดูจากแค่เสื้อผ้ากับไมค์ของน้อง
ก็ชนะใจคนดูไปประมาณแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เขาบอกเสื้อเนี่ยบางที่เห็นน้องใส่เสื้อนะคะ

แต่เสื้อเนี่ยบางเฉียบยิ่งกว่าเนื้อชาบูอีกค่ะ

ใส่เสื้อทิพย์ใส่เสื้อเขาอยู่บนทิพย์
แต่ว่าเสื้อผ้ายังมีอยู่ส่วนไมค์นี่นะคะ
ไมค์สีแดงหัวไมค์สีทอง

สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
น้ำท่วมของตำบลท่ามะพลาเมื่อเช้าดิฉันยังยืนได้
ตอนนี้จะเม็ดหัวดิฉันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมคิดเอาเองนะคะ
ว่าตอนนี้ระดับน้ำเยอะหรือน้อยเพียงใด โปรดดูค่ะ ตอนนี้
เป็นเลแล้วค่ะพี่น้องหือเป็นเลแล้วค่ะเป็นเลวัดนอกแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเก็บของเลยนะคะ ตอนนี้น้ำมาพลักๆเลยค่ะ
ทำไม่ทันแล้วเพราะว่าดิฉันยืนไม่ถึงแล้วนะคะตอนนี้
ดูสิคะตอนที่ฉันยืนตอนนี้ หัวเข่าค่ะตอนนี้ พี่น้องขาเม็ดหัวแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเก็บของเลยนะคะทุก
เก็บของเลยค่ะรายงานจากช่องหกสิบเก้าน้องบาสหน้าวัดนอกค่ะขอบคุณค่ะ ฝนตกหนักมากแล้วก็คือน้ำเนี่ยมันไหลมา ในคลอง หลังบ้าน เนี่ยคือเหลืออีกประมาณ ขอหู ล้างมือแป๊บเดียว
สามสิบเซนเนี่ยน้ำจะเข้าบ้านแล้วแล้วทีเนี้ยชาวบ้านตรงที่พื้นที่ต่ำต่ำเนี่ยคือน้ำท่วมหมด
เลยแล้วทุกคนแบบเครียดมากแบบคือของเสีย
หายพืชผลการเกษตรคือทุเรียนอะไรคือ

ริงอะหนูเป็นคนที่แบบชอบลงคลิปแล้วลงทุกวันก็เยอะมากแล้วเราก็เอ๊ะจะไงดีจะช่วยเขายังไงดีคือไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะเข้าไปไม่ได้เสร็จหนูก็เลยว่าตื่นมาตอน
สับตะไคร้เสร็จปุ๊บน้ำท่วมเลยจ้ะ

ทำคลิปรายงานสถานการณ์น้ำท่วมกันดีกว่า
ชาวบ้านจะได้รู้ว่าเอ๊ะน้ำในคลองวันนี้ออกมาไม่ใช่ว่า
ระดับไหนแล้วถึงไหนแล้วหนูก็เตือนทุกชั่วโมงเลยนะ

มันจะถึงบ้านแล้วนะให้ทุกคนขนของ

ทีหลังอย่าคิดปักตะไคร้อีก